มากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝน โอ้โห

โอ้โห โอ้

ลูกเห็บตกเฉพาะตรงนั้น
อุตส่าห์ได้ทำเลเหมาะเจาะกะจะให้ปุ๋ย

เจ็บไหมเจ็บไหม

อย่าออกไปข้างนอกเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้

จำได้ไหมที่เอาภาพของลูกเห็บที่ตกที่อินเดีย
ที่แบบโอ้โห ต้องนี่ตกในเมืองไทยของเรานะครับ ลูกใหญ่มากอะ
หลายคนก็เอ๊ะมันจะตกอีกหรือเปล่า

กองยาวเป็นหลายสิบกิโลเมตร
ของบ้านเราที่คนเชียงใหม่เขาแชร์ภาพกันนะ
ลูกเห็บตกลงมาโอ้โหขาวโพลนไป
ทั่วทุ่งเลย ใช่ครับ แล้วก็เป็นกองแบบนี้เลย
ลูกเห็บเหล่านี้เนี่ยนะครับมันมีเรื่องของสารเคมีต่าง

ก็มีปัญหาเรื่องหมอกควันก่อนที่จะเกิด

เวลาลูกเห็บเขามีการกลั่นตัวออกมา
ก็จะรวมเอาสารเคมีเหล่านี้ไปด้วย

ดังนั้นเด็กอย่าเอาไปรับประทานเด็ดขาด

ลูกเห็บเนี่ยจะมีโอกาสเกิดอีกหรือเปล่า
จะกลับมาส่งผลกระทบอีกรอบหนึ่งจะหนักหน่วงแค่ไหน
จุดไหนต้องระวังบ้างนอกจากกรุงเทพเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
นี่คือภาพนะครับจำลองลักษณะอากาศที่ทำให้เกิดลูกเห็บ
สังเกตกระแสลมนี่เป็นกระแสลมที่สูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตร

ซึ่งกระแสลมนี้เราเตือนมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับว่า
เวลาเขาผ่านมาทีไรก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดลูกเห็บเกิดขึ้น
สังเกตว่ามีการแผลลงมาถึงบริเวณตอนกลางประเทศไทยเลยนะครับ

หลังจากนี้ก็จะค่อยถอยขึ้นไปถอยขึ้นไปถอยขึ้นไป
ก็จะ หมด บทบาทหมดหน้าที่ที่จะทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศในเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ว่าถ้าหากเราคำนวณต่อไปนะครับก็พบว่าหลังจากนี้ครับหลังจากนี้ครับ
ในช่วงก่อนสิ้นเดือนครับ
เส้นนี้จะค่อยลงมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอน
การลงมาก็จะทำให้มีลักษณะความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
ก็จะทำให้ร้อนจัดฝนตกหนัก
ถ้าเกิดเกิดในหนาวก็จะทำให้อากาศหนาวจัดเกิดขึ้นได้นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูภาพถ่ายดาวเทียมกันหน่อยนะครับนี่เป็นภาพ

สังเกตว่าตอนบนครับมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
ค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ
เรียงตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ก็มีอยู่บางช่วงบางตอนที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนอยู่นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราเอาเมฆออกไปนะครับ

เป็นกราฟิกแสดงการก่อตัวของกลุ่มฝน
ก็จะพบว่าส่วนใหญ่ฝนก็จะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ตอนนี้ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของภาคนะครับ
เดี๋ยวมาดูภาพใหญ่รวมนะครับ
ในเมืองไทยของเราจะสังเกตว่ามีการก่อตัวหลายจุดเลยทีเดียว
สังเกตว่ามีจุดสีส้มแดงอยู่เป็นจุดที่มีฝนตกหนักนะครับ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บเกิดขึ้นได้

อย่างที่บอกแล้วครับว่าตอนนี้จะเป็นช่วงที่กลุ่มฝนเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวกลับนะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นฝนขามาก็จะมาจากภาคอีสานไปต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ลงใต้
หลังจากนี้ก็จะจากใต้นะครับก็จะค่อยย้อนกลับมาขึ้นไปบริเวณอีสานตอนบน
ดังนั้นแถบบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนอีกครั้งหนึ่งวันสองวันนี้นะครับ
ก่อนที่จะค่อยกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลังวันที่ยี่สิบห้า
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นแต่ว่ารายละเอียดหลักๆที่จะตกจุดไหนเวลาไหนในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวช่วงแปดโมงมาติดตามกันใหม่นี่นะครับแล้วก็ช่วงแปดโมงเดี๋ยวมา ทำความรู้จักกับลูกเห็บกันด้วย
ผมมีภาพลูกเห็บนะครับซึ่งเป็นภาพที่เขาบอกว่าเป็นลูกเห็บที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด
ผมมีภาพลูกเห็บที่เขาบอกว่าลูกเห็บใหญ่ที่สุด
เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแปดโมงแปดโมงเดี๋ยวมาเฉลยกันนะครับ
ว่าลูกเห็บที่ว่านี้เกิดขึ้นที่ไหน

คุณก็ไปทาหยุกทายาหน่อยฮะ

ครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนแปดโมงครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับผม ขอบคุณครับ